พูดถึงเรื่องของการลงทุนที่ลาวกันหน่อยนะคะ
เพราะว่านักธุรกิจไทยที่สปปลาวเนี่ยก็บอกนะ
คือสะท้อนความจริงในเรื่องนี้บอกว่าการลงทุนที่ลาว

โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นเครือข่ายเส้นทาง
ดังนั้นใครที่จะไปลงทุนที่ลาว

แล้วก็ต้องเข้าใจความต้องการของคนในพื้นที่ด้วย
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ
มีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเก่าแก่
ผู้คนมีวิถีชีวิตเรียบง่าย
มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทย
ทำให้ทั้งสองประเทศใกล้ชิดกัน
ทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา
และติดต่อค้าขายลงทุนมายาวนาน
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ไทยสนับสนุนทางการเงินให้โครงการต่างๆในลาวไปแล้วกว่า สี่หมื่น ล้านบาท
ขณะที่มูลค่าการค้าต่อปีสูงกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท
และมีแนวโน้มเติบโตมากขึ้นเรื่อย
เพื่อผลักดันการค้าการลงทุนของไทย
ให้ขยายตัวมากยิ่งขึ้น
เรามองโอกาสทางการค้าการลงทุนในสปปลาวเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น
แม้ว่าจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ส่งทุนเป็นวงเงินมา
มากกว่า สี่หมื่น กว่าล้านบาทนะครับ
ในโครงการต่างแล้วก็ในการช่วยเหลือ
ผู้ประกอบการไทยทั้งทางด้านการค้าแล้วก็การลงทุน
จะขยายไปแขนงอุตสาหกรรมใหม่
ปัจจุบันไทยเป็นชาติที่ลงทุนในลาวเป็นอันดับ
รองลงมาจากเวียดนามและจีน
โดยอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ที่เข้าไปลงทุน
เขื่อนพลังงานไฟฟ้าขนาดใหญ่
การก่อสร้างถนนระบบสาธารณูปโภค

อย่างบริษัทเอเชียน้ำประปาหลวงพระบาง
ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง
โครงการน้ำปลาปลามูลค่ากว่าสองร้อยล้านบาท
ที่ได้รับสัมปทานยาวนานถึง สามสิบ ปี
พวกเขาบอกว่าแม้ว่าไทยลาวมีพรมแดนติดกัน
มีความคล้ายคลึงทั้งเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อได้เปรียบของนักลงทุนไทย
เมื่อเทียบกับนักลงทุนจากประเทศอื่น
อุปสรรคที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือความเข้าใจระหว่างกันนะครับ
อย่างที่คุณนรพลได้บอกเมื่อสักครู่ว่า
เวลาเข้ามาเนี่ยเขามองว่าคนไทยฉลาดเอาเปรียบแล้วก็มากรอบโกยนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องผมต้องใช้เวลาหลายปี
คือคนไทยชอบตั้งแต่ว่าจะเอาความเป็นไทยมาให้เขานะฮะ
อันนี้ผิดนะฮะต้องเป็นถ้าเราจะมาทำธุรกิจที่นี่
เราต้องเป็นความเป็นลาวนะฮะต้องเราต้องเป็นลาวไม่ให้เราเป็นไทย
ความเป็นไทยมันเป็นยังไงมันถึงไม่ดี
ไม่ใช่ฮะคือดีครับแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจเรา
ถ้าเรายังมาทำธุรกิจที่เขาเราต้องเข้าใจเขาไงฮะนะฮะ
ต้องเข้าใจเขาต้องปรับให้เหมือนรูปแบบของเขา
จากการเดินหน้าก่อสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าป้อนขายให้กับเพื่อนบ้าน
กำลังถูกจับตามองจากนักลงทุนทั่วโลก
กับบทบาทใหม่ในการเป็นเครือข่ายเส้นทางคมนาคม
ซึ่งจะทำให้ลาวก้าวไปสู่ประเทศที่เต็มไปด้วยโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ
ที่มีขนาดตลาดประชากรรวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
หรือเกือบหนึ่งในห้าของโลก
ภาพโดยสุภกิจตะโกจีน
ไทยรัฐทีวี รายงาน